ดูความคืบหน้าเรื่องของน้องกองบินเด็กชายวัยสองขวบ
ที่ถูกคุณครูและคนขับรถตู้ค่ะลืมเอาไว้ในรถหกชั่วโมง
น้องอาการโคม่าสุดท้ายน้องเสียชีวิต
วันนี้ค่ะทางคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นคนปิดประตูรถเนี่ยนะคะ
ก็ไปขอขมาศพไปมอบเงินช่วยเหลือให้กับทางครอบครัวของน้องกองบินนะคะ
ที่บ้านของน้องกองบินในตำบลกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องกองบินตั้งแต่เช้านะคะ
ทางครอบครัวทำบุญเลี้ยงพระมีญาติชาวบ้านมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
นางสุนิษฐาผูกพาณิชย์ นางสาวิไลวันริยพันธ์หัวหน้าศูนย์
ซึ่งก็เป็นคนขับรถตู้รับส่งเด็กนักเรียนในวันเกิดเหตุนะคะ
รวมถึงเป็นครูเวรของศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีมารามก็เป็นครูของน้องกองบิน
คุณครูสองคนนี้ค่ะมาขอขมาศพค่ะจุดทูปไหว้ศพน้องกองบิน
คุณครูก็น้ำตาคลอตลอดเวลาในช่วงที่กล่าวคำขอขมานะคะ
แล้วก็ได้มีการมอบเงินหนึ่งแสนบาทเพื่อช่วยเหลืองานศพค่ะ
ก็บอกว่าเสียใจมากและขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ
ก็เป็นความโศกเศร้าที่ ไม่สามารถจะบรรยายเป็นคำพูดได้จริงนะคะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
เพื่อขอให้คุณครูทั้งสองคนชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ทั้งสองคนบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดตอนนี้
บอกแค่ว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะลูกศิษย์ก็เหมือนลูกค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะที่ทำพิธีกรวดน้ำและขอขมาหน้าศพของน้องกองบินนะคะ
คุณยายของน้องกองบินค่ะคุณยายจงปรานีอยู่เย็นอายุสี่สิบหกปี
ก็ไปเคาะลงศพนะคะแล้วก็บอกให้น้องกองบินอโหสิกรรมให้กับทุกคน
อย่าคิดแค้นจะได้ไม่ต้องติดค้างต่อกัน
คุณยายบอกว่าครอบครัวไม่ได้อยากได้เงินอะไรเลยนะคะ
แต่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมนี่ค่ะ
ตอนที่คุณยายไปเคาะลงนะคะแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะให้เรื่องแบบนี้
เกิดขึ้นกับลูกหลานของใครทั้งนั้นการที่พ่อแม่มอบลูกหลาน
ให้คุณครูไปดูแลมันคือความไว้วางใจนะคะ
คือเอาดวงใจไปให้ดูแลค่ะส่วนที่ครอบครัวส่งน้องกองบินไปเรียน
คุณยายบอกว่าเดิมทีเนี่ยค่ะแม่ของน้องกองบินไม่อยากให้ไปเรียนเพราะเป็นห่วงลูก
แต่ยายอยากให้ไปเพราะน้องกองบินเป็นหลานชายคนแรก
ทุกคนเอาใจอยากได้อะไรก็ได้ต้องป่อนข้าวทำให้ทุกอย่าง
ก็อยากจะให้ไปเรียนพอไปเรียนสัปดาห์แรกกลับมา
น้องกองบินเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากเก็บของเล่นเอง
อดรองเท้าวางเองเก็บที่นอนเอง
แม่ของน้องกองบินก็เลยยอมใจอ่อนว่าให้น้องไปเรียน
แต่เรียนได้แค่เดือนเดียวค่ะก็มาเกิดเหตุการณ์นี้
วันนี้แม่ของน้องกองบิน ได้กล่าวขอบคุณไปยังทุกกำลังใจ

ที่ส่งมาจากทุกทิศทาง
ให้กับครอบครัวนะครับรวมทั้งช่วงเวลาที่น้องกองบินยังสาหัสอยู่ด้วยนะครับ
ทั้งการบริจาคเลือดนะครับหรือว่าส่งข้อความต่าง
แชร์ข้อมูลข่าวสารต่างจนเกิดกระแสข่าวเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคุณแม่บอกว่าอยากให้เรื่องของลูกชายเป็นอุทาหรณ์กับทุกคนนะฮะกับ
โรงเรียนกับคุณครูที่ต้องดูแลเด็กเล็กจะต้องรอบครอบระมัดระวัง
แม่บอกว่าเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคุณครูเนี่ยเปรียบเสมือนกับการเอาหัวใจของพ่อกับแม่ไปแล้ว
ฝากให้ไปดูแลให้แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แม้จะรู้ว่าทางโรงเรียนทางคุณครูไม่ได้ตั้งใจ แต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครสามารถทำใจได้
นี่คุณแม่บอกนะครับนี่วันที่รับศพน้องออกจากโรงพยาบาล ร้องห่มร้องไห้กันหมดนะครับ
ที่บริเวณหน้าโรงศพของน้องกองบินวันนี้นะครับทางครอบครัว ได้นำรถของเล่นของน้องกองบิน มาตั้งไว้ที่ หน้ารูปของน้อง
ที่หน้าโรงศพด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะของเล่นของน้องกองบินเด็กชายวัยสองขวบ
คุณแม่บอกว่าน้องกองบินเนี่ยจะตั้งชื่อให้ของเล่นด้วยนะฮะ อย่างเช่น ท่านผู้ชมถ้าเห็นช้างสีชมพูเนี่ยที่เป็นรถของเล่นเนี่ยนะ
น้องกองบินบอกว่าตัวนี้มันชื่อชาบาแก้ว ส่วนตรงเนี้ยตรงกลางนี่ชื่อช็อปเปอร์
ส่วนอีกคันนึงก็ชื่อสิบล้อ เขาจะตั้งชื่อให้
ช้างสีชมพูที่ตั้งชื่อชบาแก้วนี่เป็นของเล่นชิ้นแรกนะครับที่แม่ซื้อให้ตั้งแต่น้องกองบินเริ่มเดินได้
น้องกองบินจะขี่เล่นทุกวันส่วนคันอื่นนี่ก็มาตอนหลัง
นี่เห็นไหมฮะคลิปที่คุณแม่ถ่ายเก็บเอาไว้
คันนี้คือช็อปเปอร์น้องกองบินเขาตั้งชื่อให้นะครับ
แล้วก็จะมีความสุขเวลาเล่นเนี่ยคุณแม่เอาคลิปมาให้ดู นะ
ขี่ช็อปเปอร์นี่จะวนรอบบ้านไปหมด ขี่ชะบาแก้วด้วย
แล้วจะพูดไม่หยุดเลยเป็นวัยกำลังช่างพูดนะ
อายุแค่สองขวบนะฮะ

พอไปหยุดตรงโปสเตอร์ตัวอักษรพยัญชนะนี่ก็จะไปหยุดอ่าน

กไก่ขอไข่นะครับ
งานสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องกองบินทางครอบครัวจะจัดขึ้นห้าวันนะครับทุกผู้ชมครับ
จะมีพิธีชาปนกิจวันพระราชสบดีที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่จะถึงนี้ที่วัดห้วยกลางครับ
ค่ะส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะคุณผู้ชม

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพิปูนบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ได้เรียกนางสุนิถาและนางสาววิไลวัน
ครูศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีมาราม
ครูทั้งสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดเหตุนะคะ

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ในทางคดีก็ยังต้องสอบปากคำเพิ่ม
สอบปากคำพยานอีก สองถึงสาม ปากค่ะ
ประกอบกับทางครูประจำชั้นด้วยนะคะ

ในฐานะพยานแวดล้อมคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยค่ะ

ตำรวจจะเป็นคนกลางเจรจา
เดี๋ยวจะมีการนัดหมายหลังจัดงานศพของน้องกองบินเสร็จแล้วนะคะ

คนขับรถตู้รับส่งนักเรียนเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่นางสุนิถาผู้มนุยการศูนย์นั้น

จากการสอบปากคำค่อนข้างชัดค่ะ

สามีของนางสุนิษฐาขับรถไปรับเด็กที่บ้านจริง
แต่มีการเปลี่ยนมือนะคะ
มีการเปลี่ยนมือให้นางสุนิษฐาขับหลังไปรับที่ตลาด
เพราะว่านางสุนิถาต้องไปซื้อของมาให้แม่ครัวทำอาหารกลางวันทุกเช้า
ยืนยันว่าไม่ได้มีการปกปิดหรือเปลี่ยนตัวคนขับรถตู้ที่เกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งนะฮะ

ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วทุกครั้งผู้ที่เขาเป็นครอบครัวผู้ที่เขาสูญเสียเนี่ย

บอกว่าโอ้โหอยากให้เป็นอุทาหรณ์อยากให้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย
แต่มันก็จะเกิดขึ้นอีกอยู่เรื่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ คดีเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยยังไงก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาไปพิสูจน์ทราบนะว่า
ข้อเท็จจริงแล้วจริงแล้วมันจะเกิดจากอะไร
แต่ถ้าในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าคดีของน้องกองบินด้วยเนี่ย
เด็กที่ขึ้นรถตู้ไปกับโรงเรียนเนี่ย

คือหนึ่งคุณครูหรือว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าคนขับรถก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ดู

คือลืมเลยอะคือปิดประตูรถแล้วก็ไม่ได้นับจำนวนเลย
กับสองดูแล้วแต่มันมองไม่เห็น
ดูแล้วแต่ไม่เห็นนึกว่าไม่มีไม่มีใครแล้ว
แต่ก็ถือว่าประมาทอยู่ดีก็ต้องนับจำนวนเด็กไง
เวลาเด็กขึ้นรถลงรถอย่างเงี้ย เราก็เลยลองจำลองเหตุการณ์ดูหน่อยนะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม ได้รับอนุญาตจากคุณพ่อของน้องเรียบร้อยนะฮะ
แต่ว่าน้องกองบินเขาเด็กชายสองขวบนะ
แต่เราลองดูความสูงถามจากคุณแม่แล้วก็คือใกล้ใกล้
คุณพ่ออนุญาตเรียบร้อยนะครับคือเราต้องการจะดูว่า
มองเห็นหรือมองไม่เห็นสำหรับเด็กที่ขึ้นไปอยู่บนรถตู้เนี่ย
ศีรษะกับเบาะเนี่ยจะเห็นไม่เห็นอะไรแบบไหนยังไง ค่ะ
วัดความสูงจากพื้นของรถตู้ถึงปลายพนักพิงที่เด็กนั่งนะครับ
ความสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร
จากพื้นของรถตู้ถึงเบาะนั่งจะสูงสี่สิบเซนติเมตร
วัดจากเบาะนั่งถึงปลายพนักพิงความสูงเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแบบนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อน้องปลายฝนเด็กผู้หญิงคนนี้สูงหนึ่งร้อยเซนติเมตร
ขึ้นไปนั่งบนรถปุ๊บนั่งลงบนเบาะ
พบว่านี่ฮะขาจะลอยจากพื้นแบบเมื่อกี้ทันที
ขาน้องจะลอยจากพื้นแบบนี้นะครับปลายพนักพิงก็สูงกว่าศีรษะน้องแน่นอนนะฮะ
หากวัดจากศีรษะของน้องขึ้นไปที่ปลายพนักพิง
จะสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตร สามสิบห้าถึงสี่สิบเซนติเมตรตรงนั้นนะครับ
พื้นข้างล่างแบบนี้เอาเป็นว่า สูงศีรษะไม่ถึงเบาะไม่ถึงปลายเบาะนะ
หมายความว่าความสูงของน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้คุณพ่อของน้องซึ่งเป็นพนักงานขับรถของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ก็ลองจำลองเหตุการณ์กับน้องปลายฝนลูกสาวนะให้ทีมข่าวเราดูนะครับ
เอาเหมือนกับว่ารถคันนี้เป็นรถรับส่งเด็กนักเรียน
มันจะมีกรณีไหนได้บ้าง ที่ทั้งคนขับรถแล้วก็คุณครูจะมองหรือมองไม่เห็นเด็ก ที่นั่งอยู่ในรถตู้ นะฮะ
ตำแหน่งที่น้องปลายฝนนั่งเราให้นั่งในเบาะแถวที่สองฝั่งขวาข้างในสุด ที่นั่งจุดเดียวกับน้องกองบินเลยนะฮะ
ที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ นั่นฮะน้องกองบินนั่งตรงตำแหน่งนั้นนะครับ
มีนักเรียนทั้งหมดวันนั้นเนี่ยไปสิบเจ็ดคน น้องนั่งแถวที่สองริมหน้าต่างตรงฝั่งขวามือของรถ
จำลองเหตุการณ์จากมุมมองของคนขับรถแล้วก็ทำสองแบบนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งคือให้คนขับรถมองกระจกมองหลังไปว่าจะเห็นน้องในตำแหน่งที่นั่งหรือไม่
แล้วก็ให้คนขับรถเอี้ยวตัวไปมองข้างหลังว่าจะเห็นหรือไม่ อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวท่านลองดูนะฮะ
ถ้ามองจากกระจกเนี่ยถ้ามองจากกระจกถ้าน้องถ้าน้องฟุบหลับ เราจะไม่เห็นนะครับ
แต่ถ้าสมมุติน้องน้องมีปฏิกิริยาที่ว่า
ถ้ามองมาทางนี้เห็น เพราะว่าเพราะว่ามันจะมันจะมองผ่านช่อง

เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ไอ้บอกตัวเนี้ย
ถ้ามองจากกระจกเนี่ยถ้ามองจากกระจกถ้าน้องถ้าน้องฟุบหลับ เราจะไม่เห็นนะครับ
แต่ถ้าสมมุติน้องน้องมีปฏิกิริยาที่ว่ายังเล่นอยู่อย่างนี้เราจะเห็น จะเห็นตัวเด็ก
แต่แต่โดยที่สุดคือผมผมพูดจากตัวผมเป็นคนขับรถมืออาชีพนะ
หมายว่าโดยอาชีพสายงานเนี่ยคือเราก็จะเห็นจากเงาสะท้อนของเสื้อผ้าของเด็ก อันนี้เราเห็นแน่นอน
ตัวมองข้างหลังถ้าน้องอย่างที่ผมบอกก็คือมันสภาวะเดียวกับที่เรามองกระจก ก็คือถ้าน้องฟุบหลับเนี่ยเราจะไม่เห็น
นอกนอกจากว่าน้องน้องเขาไม่หลับถ้าน้องเขาไม่หลับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นขาเห็นอะไรเขามานิดนึงซึ่งแวบเดียวของเราเนี่ยของคนขับรถเขาจะรู้แล้วว่าว่ายังมีเด็กหลงหลงอยู่ นะครับ
อันนี้คือกรณีมุมมองจากคนขับรถนะ ค่ะ
สมมุติส่งจอดถึงโรงเรียนปุ๊บแล้วมองจากกระจกข้างหลังอะไรอย่างนี้ไม่ได้ลงไปดูเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่คุณพ่อของน้องบอกกับเรา
แต่รถโรงเรียนปกติก็ต้องมีคุณครูหรือเจ้าหน้าที่นั่งไปด้วยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็ต้องคอยนับจำนวนเด็กอยู่แล้ว
นั่งอยู่ตรงส่วนหลังใช่ไหมข้างหลังที่เป็นฝั่งของผู้โดยสารนะครับ
เพราะฉะนั้นเราให้คุณธนกฤษจำลองตัวเองว่าเป็นครูนะ
นั่งอยู่กับเด็ก พอถึงโรงเรียนปุ๊บ ลงมาอ้าวเด็กลงหมดก็ต้องปิดประตูใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ
ใช้มือผลักเปิดแล้วก็ปิดประตูพวกนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเด็กจะนั่งหรือจะนอน ในแถวที่สองด้านในสุดเนี่ย
คือเขาบอกว่ายังไงก็มองเห็น ลงมายังไงก็มองเห็นนะครับ
ตำแหน่งประตูเนี่ยมันตรงกับเบาะที่นั่งในจุดของน้องกองบินพอดีนะ
อันนี้ถ้าไม่นับจุดเลยเข้าไปข้างในนะเอาแบบกรณีคดีของน้องกองบินเนี่ยยังไงก็เห็น
ถ้าครูหรือเจ้าหน้าที่ลงมาปิดประตูนะ
แต่ตอนที่ครูเอื้อมมือปิดประตูแล้วไม่ชะโงกหน้าเข้าไปดูล่ะ
สมมุติถ้าลงมาแล้วแล้วปิดประตูแบบไม่ชะโงกหน้าเข้าไปดูยังไงก็เห็นอยู่ดี
ต่อให้ไม่ชะโงกหน้าเข้าไปดูข้างในนะ ภาพที่เห็นเนี่ยคือ
ตำแหน่งที่เปิดประตูจนสุดแล้วครูยืนอยู่ข้างล่างรถนะฮะ
พบว่าสามารถเห็นเด็กในตำแหน่งที่น้องกองบินนั่งได้อย่างชัดเจนนะครับ
แล้วมีคำถามว่าแล้วกรณีไหนล่ะถ้าเกิดจะไม่เห็น
จะไม่เห็นเนี่ยกรณีไหนนะครับว่าโอ้โหมีเด็กอยู่ข้างในรถยังออกไม่ครบเนี่ย
ก็มีกรณีที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือตัวของครูนั่งเบาะแรกติดประตูทางออกแล้วใช้มือเอื้อมไปเปิดประตูรถ
โดยที่ตัวเองไม่ได้ลงมาจากรถ นี่ แบบนี้ อย่างนี้นะ อ่า ค่ะเปิดแบบนี้ อืม
แล้วลงมาแล้วก็หันหลังให้กับตำแหน่งที่น้องนั่งนะครับตำแหน่งนั้นเป็นจุดบอดเป็นมุมอับสายตาที่มองไม่เห็นว่าน้องเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้น
และ ก็ต้องไปบวกกับเรื่องของการไม่ได้นับจำนวนเด็ก พอลงมาแล้วไม่ได้นับจำนวนเด็กว่าเออลงมาครบหรือยัง ค่ะ
วันนี้เรารับมากี่คนแล้วครบจำนวนที่ลงไปหรือยังโดยหันหลังให้กับรถทันทีก็เลยทำให้ไม่รู้ว่ายังมีเด็กเนี่ยติดค้างอยู่ในรถ
โอกาสที่คุณครูจะไม่เห็นว่าเด็กหลับอยู่คือในกรณีที่ว่า หลังจากที่รถรถมาจอดถึงโรงเรียนแล้ว คุณครูคุณครูแง้มประตู มาในลักษณะนี้นะครับแล้วเด็กๆลงค่ะ
พอเด็กลงแล้วไม่ได้นับจำนวนเด็กหนึ่งนะครับไม่ได้นับจำนวนเด็กสอง คิดว่าคิดว่าเด็กนม ลงหมดแล้วแล้วเราไม่ได้หันกลับไปดูน้อง แล้วคุณครูลงลงลงแล้วเอื้อปิดอย่างเงี้ย
ปิดไปเลย ลักษณะนี้จะไม่มีการเห็นเห็นแน่นอนว่าน้องเนี่ย อยู่อยู่ยังไง
ถ้าคุณครูลงมาอยู่ประตูอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเห็นเพราะว่าประตูเนี่ย
เปิดสุดก็ได้แค่นี้ใช่ไหมฮะ ยังไงยังไงซะก่อนจะเอื้อมมือไป
หยิบมือประตูเนี่ยต้องเห็นน้องแล้ว
ถ้าน้องอยู่แถวนี้นะฮะต้องต้องเห็นแล้วในในมุมมองของคนขับรถก็คือแค่
สละเวลาสักเล็กน้อย เพื่อเพื่อเพื่อแบบ ดูดูว่า
ความสูญเสียครั้งนี้มันจะไม่เกิดนะครับเพราะว่า
มันเป็นมันเป็นการที่ เวลามาเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแบบนี้
มันแก้ไขยากแก้ไขไม่ได้เลยล่ะเพราะว่าเพราะว่า
เราจะไปทดแทนให้เขายังไงล่ะครับลูกทั้งคน
นี่เป็นเพียงการที่เราลองจำลองเหตุการณ์ดูนะครับ ใช่ค่ะ
สุดท้ายกรณีของน้องกองบินก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาสืบสวนขยายผลกันต่อไป
ใช่ค่ะเบื้องต้นคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างว่าช่วงจังหวะนั้นคือฟ้ามืดครึ้ม
ฝนกำลังจะตกกลัวว่าฝนจะสาดเข้าไปในรถ
กลัวรถเปียกก็เลยรีบปิดประตูไม่ทันมองเด็ก
แต่มันไม่คุ้มกันนะคะแค่รถเปียกกับชีวิตเด็กคนนึงอะค่ะ
ก็เตือนเอาไว้ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกจริง
ก็มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องการเปิดปิดแล้วมองหรือไม่มองด้วย
ถ้าคุณนับจำนวนเด็กใช่ไหมนี่อาจจะไม่ได้นับกันเลยอะนะครับ